ไปดูความเดือดร้อนของแอร์โฮสเตสสาวคนหนึ่งครับ
ใครจะไปเชื่อฮะอยู่ในแถวหน้าร้านอาหารนะคุณผู้ชม
คนก็พลุกพลาดคนเยอะเลยล่ะ ครับ
โจรขโมยกระเป๋าชาแนลไปอะพี่น้ำแข็ง

เป็นแสนไม่พอข้างในมีเครื่องสำอางรวมแล้วเป็นหมื่นคุณผู้ชมฮะ
เหตุเกิดตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาครับ
อันนี้ต้องบอกแล้วนะว่าตำรวจสนทุ่งมหาเมฆ
ฝากหน่อยครับนี่ฮะกระเป๋าของแอร์โฮสเตสคนนี้ครับ
ที่โดนฉกไปนะฮะสีดำเลย
เป็นของนางสาวกัญชลัยธนาดิหลก
อายุ ยี่สิบหก ปีครับก็เป็นแอร์ของสายการบินแห่งหนึ่ง

เธอก็โพสต์ภาพของกระเป๋านี่ฮะกระเป๋าชาแนลอันเนี้ย
โดนกระชากไปวันพุธที่แปดมิถุนายน
บอกตอนนั้นเธอเดินอยู่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แถวซอยนาราธิวาสเจ็ดพระพินิษฐ์

มาถึงมากระชากระเป๋าเธอเธอก็เสียหลักไปด้วย
ถูกลากไปกับพื้นเลยคุณผู้ชม ค่ะ
คนร้ายได้ชาแนลของเธอไปมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทครับ โอ้โฮ
ข้างในมีพวกเครื่องสำอางรวมแล้วหมื่นหนึ่ง
หลังเกิดเหตุเธอก็ไปแจ้งความที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
ล่าสุดเนี่ยผู้เสียหายไปติดต่อขอดูกล้องวงจรปิดแถวที่เกิดเหตุครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะจับภาพคนร้ายได้
บอกเหตุการณ์นี้เนี่ยมันยังกระทบต่อสภาพจิตใจเธอ
แล้วจุดเกิดเหตุเธอก็เห็นว่าเอ๊ะมันก็ไม่ใช่พื้นที่เปลี่ยวนะ
ไม่นึกเหมือนกันว่ามิจฉาชีพจะมากล้าลงมือครับ ค่ะ

ซื้อมาชื่นชมได้แต่คือมันเป็นคุณค่าทางจิตใจอะแต่เราก็ห่วงใจตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเกิด เขาแต่งตัวรัดกุมขนาดนี้ใส่หมวกกันน็อก ทั้งเต็มใบมาแล้วก็ใส่เสื้อยืดมาไม่แม้ไม่แม้แม้แต่จะหันหลังมา เขาก็พร้อมแล้วที่จะโอเคโจรกรรมเราเราก็ต้องห่วงชีวิตตัวเองใช่ไหมคะเราก็ต้อง เลือกที่จะโอเคปล่อยกระเป๋าไป
โหเราขึ้นมาเขาเอามีดเสียบเราอย่างเงี้ยเขามีอาวุธเราจะทำยังไง โอ้โหแล้วเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยมีอาวุธด้วยนะ

คดีนี้ครับเป็นท้องที่รับผิดชอบของสนทุ่งมหาเมฆ

กำลังสืบสวนติดตามหาคนร้ายอยู่โอ้โหมาก่อเหตุแบบนี้อุกอาจจริง
ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยก็ตำรวจบอกว่าคงไม่น่าแหละเดี๋ยวน่าจะจับตัวมาดำเนินคดีได้นะครับ
เห็นว่าเนี่ยผมเพิ่งรู้ว่าผมเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊คกับคุณกัญชัยด้วยนะ
แล้วก็เขา โพสต์ ภาพชาแนลรุ่น mini flap bag เจ็ดจุดห้า ยี่สิบเอ็ด บี ครับ ก็เขาบอกด้วยนะว่าถ้า โพสต์เพิ่ม เติมไหม ค่ะ
ใครเห็นตัวนี้อยู่นะ ติดต่อเข้ามาได้เลย ไม่รู้ว่าโจรเนี่ยเอาไปขายต่อหรือเปล่า อืม อืมเออ โอ้ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิราคา ก็สูงด้วยเนาะ
เห็นตามเนื้อตามตัวเธอมีร่องรอยเนอะแดงไปหมดเลยค่ะ